ช่วงนี้ครับมาติดตามดาวเด่นของการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติกันหน่อยนะครับ
จะพาไปรู้จักคนนี้ครับสิริพลพันแผ่เจ้าของเหรียญทองวิ่งหนึ่งร้อยเมตรชาย
เป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติกีฬาเยาวชนแห่งชาติหนนี้นะครับ
ไปติดตามเรื่องราวชีวิตของเขารวมไปถึงโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเทียบชั้น
กับจีรพงศ์มีนาพระนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลครับ
เหรียญทองกรีธาหนึ่งร้อยเมตรชายของใบพันธ์สิริพลพันแพร
คือมนุษย์ที่วิ่งเร็วที่สุดในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้
เพราะครั้งแรกเมื่อเข้าแข่งขันในปีที่แล้วเขาทำได้เพียงเหรียญทองแดงเท่านั้น
นั่นทำให้หนึ่งปีที่ผ่านมาเจ้าใบพันธุ์ได้ตั้งใจและพยายามฝึกซ้อม
เพื่อเป้าหมายที่ต้องการให้ได้
มาถึงวันนี้ก็ต้องซ้อมทุกวันครับขยันซ้อมเชื่อฟังโค้ชครับ
อยู่ที่ตัวเราครับอย่าทะเลถลายไปไหนครับเราเป็นนักกีฬาต้องเชื่อฟังครับ
ถ้าทะเลไหลหรือเที่ยว ก็จบครับนักกีฬาไม่มีทางที่จะขึ้นมาจุดนี้ได้ครับมันต้องมันต้อง
มันจะอยู่ที่ตัวเราเองครับว่าเราจะไปหรือไม่ไปครับ
ความอดทนครับนักกีฬาต้องมีความอดทน ถ้าจะเป็นเลิศต้องตั้งใจครับ
การที่กว่าเจ้าใบพันธุ์จะสามารถคว้าเหรียญทองได้นั้น
ไม่ใช่เพราะโชคช่วยแต่เขาเองมีอาจารย์ธีโร่ชัยงาม
ซึ่งเป็นโค้ชคนเดียวที่ให้วิชากับเจ้ามิ้วจีรพงศ์มีนาพะ
นักวิ่งที่เร็วที่สุดในเมืองไทยในเวลานี้
รวมไปถึงก่อนจะมาแข่งขันเจ้ามิ้วได้ให้เคล็ดลับ
จนช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ
พี่จิรพงษ์นาพระฝึกซ้อมอยู่กับโค้ชเดียวผมเลยครับ
พี่มิ้วแก้ให้ครับเขาแก้ให้เขาฝึกผม
ก็ตั้งตั้งใจไว้ครับตั้งใจไว้จะให้จะติดทีมชาติให้ได้ครับตั้งใจจะติดทีมชาติชุดพี่มิวให้ได้
นี่ถือเป็นก้าวแรกก้าวสำคัญของใบพันธ์สิริพรพันแพร
ที่จะก้าวมาเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยในอนาคตได้หรือไม่
จากนี้เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ว่าเขาจะสามารถขึ้นมาเทียบชั้นรุ่นพี่ในทีมชาติได้หรือไม่
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน